เงาะโรงเรียน เมื่อบางครั้งบางครานะครับ เงาะไม่ติดผล
จะทำยังไงเกษตรกรก็เลยบอกว่าต้องหาวิธีการ

เพิ่งมาปล่อยเกษรมาผสมเกษรให้
สมเกษรแล้วก็เกิดออกลูกออกดอกนะครับ

นี่ครับเป็น ใช้วิถีธรรมชาติ

และเป็นการเพิ่มผลผลิตนะครับ ครับ

ตามสวนต่างในพื้นที่บ้านเหมืองทวด

อำเภอนาศาลจังหวัดสุราธานีในช่วงนี้นะครับ
กำลังผลิดอกเป็นจำนวนมากแต่ก็มีปัญหาเรื่องแมลงครับ

แมลงไม่มาผสมเกษรเอ๊ะทำไงดีจะช่วยว่า

เกษตรกร ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เกษตรกรทางเกษตรอำเภอก็บอกว่าเอาอย่างนี้ครับ จะโทรเรียกก็ไม่ได้
คุณพี่นะครับฟังผมนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาพึ่งไหม
พึ่งนี่นะเอาเอาพึ่งมานะครับ
ก็เลยไปร่วมกับศูนย์เพาะพันธุ์เลี้ยงพึ่งนะครับศูนย์เพาะเลี้ยงพึ่งนะครับ
ก็คิดค้นวิธีการนำพึ่งหลวงมาช่วยผสมเกษร
เพื่อให้ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น

ไปวางตามจุดต่างในสวนง้อโรงเรียน
มั่นใจว่าแบบนี้นะครับจะทำให้ออกดอกออกผลมากขึ้น
เพราะว่าเพิ่งจะได้ออกจากกล่องบินไปหาเกษรตัวผู้ตัวเมีย
แล้วก็จากดูดเกษรตัวผู้ไปหาตัวเมีย
สุดท้ายครับผม เกิดออกดอกจนได้แบบนี้แหละครับ สร้างผลผลิตมากขึ้นนะฮะนี่แหละครับผมเออ ครับอืมค่ะ
ที่ของนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรื่องไปถึงหูท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็บอกด้วยว่า งานนี้นะครับ ภาครัฐจะเน้นการ ครับ
พัฒนาคุณภาพผลผลิต ส่งเสริมการส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ
รวมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนเตรียมการ

ช่วงที่ผลผลิตออกมามาก และจะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้วยนะครับ ครับ
โดยคาดว่าผลผลิตในปีนี้น่าจะเพิ่มผลิตปริมาณมากขึ้น
อีกทั้งคุณภาพก็จะดีกว่าทุกปีที่แล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าเกษตรกร ได้ ผลผลิต
นาสารขายทั่วประเทศแน่นอน เงาะนาสารขึ้นชื่ออยู่แล้วเงาะโรงเรียนเนี่ย อ๋อ
ใช่ฮะ เออวิถีธรรมชาติเอามาดูแลธรรมชาติ โอ้โหเห็นแล้วนะครับไอเดียดีเนาะ